คุณผู้ชมนำเสนอข่าวนี้ต่อเนื่องเลยนะคะ

เดี๋ยวนี้ใครก็เข้าคลินิกเสริมความงาม

ว่าหมอที่มาจิ้มหน้าเราเนี่ยหมอจริงหรือหมอปลอม

เอาจริงเชื่อใจว่าคนนั้นคือหมอมาจิ้มหน้าเรา
นั่นสิก็ก็จบเนี่ยกรณีของพิมพ์ริพายเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
เท้าความสั้นนิดเดียวเธอไปเป็นหุ้นส่วนของคลินิกเสริมความงามที่ห้วยขวาง
แล้วปรากฏว่าผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเอาเอกสารหมอจริงเนี่ย
สวมสิทธิ์สวมรอยเป็นหมอ
แล้วก็ไปทำงานไปฉีดหน้าให้ลูกค้าไปเสริมความงามให้กับลูกค้า
เรื่องแดงขึ้นมาคุณผู้ชมเมื่อวานนี้คุณพิมพ์ริพายนะคะ
ตอนแรกตอนที่พูดถึงลูกค้าพูดถึงหมอจริงเนี่ย
เธอรู้สึกสำนึกนะคะว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดพลาดของเธอ

ของขึ้นเดือดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วดูบรรยากาศหน่อยค่ะ
มันกล้าเอาชุดคนอื่นมาเป็นตัวมัน

มันไม่คิดถึงความปลอดภัยของชาวบ้านชาวช่อง

แต่ถ้าดูเผินๆก็ถูกมีใบครบทุกอย่าง
แต่มารู้ว่าจริงตอนหมอจริงเขาอยู่เมืองนอกแล้วรู้ด้วยว่าเขาอยู่เมืองนอก
เห็นไหม จิตใจมึงอะ
แล้วมึงไม่มีมึงมีความสุขเหรอมึงมีกระจิตกระใจทำงานได้เหรอ
มึงไม่ใช่หมอมึงไม่ได้เรียนมา มึงไม่มีวิชาชีพนี้มึงมาฉีดหน้าเขาอะ
งเบาะแสนี่ได้พิมให้แสนนึง ขอ คนแจ้งเบาะแสได้
ฟันต่อฟันมึงต้องกลับมา มึงต้องกลับมารับสิ่งที่มึงทำ นี่ค่ะโชว์ภาพหมอปลอมแบบนี้เลยนะคะ

คือคุณพิมบอกว่าตาต่อตาฟันต่อฟันเลยใช้คำว่าไล่ล่าค่ะ
ยังไงก็ต้องเอาตัวมาให้ได้มารับผิดชอบกับสิ่งที่หมอเก๊คนนี้ทำ
คุณพิมบอกว่าพอเกิดเรื่องนะคือนอนไม่หลับเลย
นอนไม่หลับหน้าชาตัวชาไปหมดเลยนะคะ
เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นมันกระทบกับลูกค้าที่คลินิกของเธอนะคะ
แล้วก็คุณพิมพิพรายให้คำมั่นแบบนี้คุณผู้ชมลองฟังนะ
บอกว่าต่อไปนี้ถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกกับคลินิกของตน
จะปิดคลินิกเพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบ

ตนขอเอาศักดิ์ศรีความเป็นแม่ค้าความเป็นพิมพ์ริพายมาการันตีรับรองกับลูกค้า
บอกว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก
แล้วถ้าเกิดว่าใครที่เป็นลูกค้าแล้วก็ไปใช้บริการกับหมอปลอมรายนี้
ซึ่งล่าสุดตรวจสอบตัวเลขคือ สิบสอง คนนะคะ
คุณพิมพิพายบอกว่าเดี๋ยวจะเยียวยาให้ทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจ
และตั้งรางวัลในการที่ใครก็ได้แจ้งเบาะแสหน่อย
ลินดาอยู่ที่ไหนอย่างไรแจ้งมาหน่อย
ให้เงินหนึ่งแสนบาทเลย ซ้ายมือใช่ไหมภาพซ้ายมือนะ
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่เห็นไหมคือ หน้าตาเขาก็สะสวยนะคะ
เวลาเขาทำเนี่ยเหมือนหมอเวลาฉีดให้เราเหมือนหมอจริงไหมคะ
ก็จับดูนั่นดูนี่ซึ่งตัวเขาเองทำคลิปรีวิวกัน
ค่ะ แล้วจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางเพจของคลินิกของคุณพิมพิพาย

เป็นอดีตเซลล์มีพฤติกรรมคือชอบถ่ายรูปในคลินิก
รอยเป็นหมอทำให้คลินิกได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ดูไปดูมาว่า
ที่โดนหมอเก๋คนนี้เข้าไปทำงานนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมขยายผลต่อนะคะ
คลินิกอื่นโดนด้วยอีกหรือเปล่านะคะ
ส่วนคดีความตำรวจตอนนี้มีการตั้งข้อหานางสาวอลินดาไว้สี่ข้อหาด้วยกันหนึ่ง
ช่อกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่น
ประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาต
แสดงให้ผู้อื่นเข้าใจว่าตนเป็นผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม
ไปเอาเอกสารของคุณหมอจริงไงมาสมัครงานแล้วก็สวมรอยแบบนี้
มีคนพยายามหาบ่อแสส่งมาให้คุณพิมพิริพายเยอะเหมือนกันนะ

เออก็มีข่าวว่าเจอแล้วเจอแล้วแต่เป็นเป็นแค่เบาะแสเนอะ
ใช่ยังไม่เจอตัวนะคะ